ดูความเคลื่อนไหวในวงการเพลงกันบ้างดีกว่านะคะ
เขาไปให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่ง
เป็นยังไงอะแฟนเพลงก็ช็อกกันมา

โดยยอมรับนะคะว่าส่วนหนึ่งค่ะเป็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
และที่ผ่านมาค่ะก็พยายามซัพพอร์ตทีมงานทุกคนแล้ว
จนถึงตอนนี้ค่ะไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายได้แล้ว
จึงคุยกันภายในนะคะว่าขอยุติการทำวงซึ่งทุกคนก็เข้าใจดีค่ะ
ทั้งนี้พี่ป๊อตนะคะกล่าวถึงเพื่อนสมาชิกของวงนะคะว่าพี่โป้งมือกลองเนี่ย
ตอนนี้มีกิจการปุ๋ยอินซีของตัวเองค่ะ ส่วนพี่เมธีค่ะกำลังเตรียมออกอัลบั้มกับนักร้องรุ่นใหญ่อย่างพรายปฐมพร
ส่วนตัวพี่ปอสเองค่ะตอนนี้ก็มีการจัดรายการวิทยุนะคะ
เดือนที่แล้วค่ะปล่อยเพลงที่มีชื่อว่าเพลงโปรด
และในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ ก็จะปล่อยเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลง
ซึ่งพี่ปอสค่ะยังบอกอีกด้วยนะคะว่าช่วงนี้
ไม่มีงานต่างคนก็ทำตามความถนัดกันไปค่ะ
ได้ฟื้นฟูสุขภาพที่ทำงานหนักมานาน
ส่วนตัวค่ะพี่ป๊อตเองเนี่ยก็มีเวลาอยู่กับคุณแม่ทั้งวัน
ที่บ้านนะคะที่ต่างจังหวัดด้วย
แพลนว่าจะทำคอนเสิร์ตช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง
ก็คงต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เริ่มต้นจากมนตรีนิสิตนะคะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยได้อันดับหนึ่งค่ะ
แล้วก็ได้เริ่มออกอัลบั้มแรกนะคะ
แล้วก็จากนั้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ทั้งหมดก็ ยี่สิบหก ปีคุณผู้ชมค่ะ
อยู่กันมายาวนานนะคะจะบอกว่าเพลงพี่ป๊อตอยู่ในทุกความรู้สึกเลย
อกหักสมหวังเสียใจมีความสุขแบบนี้น่าเสียดายเนาะ
หมดโควิดว่ากันใหม่นะพี่นะหวังว่าจะได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
วงนี้ถือว่าเป็นวงแรกที่เปิดซิงให้ดิฉันกระโดดขึ้นบนเก้าอี้ตอนมัธยม
ตามพี่ป๊อตนะ ใช่สนุกมากนะคะ